ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องของการทวงหนี้นะคะที่กาลสิน
แต่ว่าเป็นหนี้เรื่องของการค้างเงินค่ายาเสพติดหกร้อยบาท
โอ้โหเขาตามมาทวงถึงบ้านครับพอ
ทวงแล้วไม่ได้เงินยิงใส่เลย
เสียชีวิตกำลังนั่งกินข้าวอยู่คือเสียชีวิตคาชามข้าวเลยนะคะ
สี่ทุ่มเมื่อวานค่ะที่บ้านโนนที่บ้านโดนแดงอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน
คนเจ็บนะคะชื่อว่านายทศพลแสนจ้ำอายุสามสิบเอ็ด
ถูกยิงเข้าที่ชายโครงซ้ายหนึ่งนัดบาดเจ็บสาหัส
นำตัวส่งโรงพยาบาลยางตลาดสุดท้ายเสียชีวิต
เพราะว่ากระสุนทะลุหัวใจเลยอะค่ะครับหลังบ้านค่ะ
มีรอยเลือดกระจายเต็มพื้นเลยนะคะใกล้ใกล้กันก็มีถ้วยกับข้าว
มีกระติ๊บข้าวเหนียวนี่ค่ะปลอกกระสุนปืนตกอยู่ปลอกหนึ่ง
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานน้องชายของผู้เสียชีวิต
ปริญญาศรีเรืองอายุยี่สิบเจ็ดปีก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ทศพลพี่ชายกำลังนั่งกินข้าวอยู่หลังบ้าน คนอื่นเขาก็อยู่ในบ้านกันนะคะ
คนก่อเหตุชื่อว่าในแซคค่ะขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็เดินไปหาพี่ชายเลยที่กำลังกินข้าวอยู่หลังบ้านไปทวงเงิน
ไปทวงเงินหกร้อย ระหว่างที่นายทศพลพี่ชายกับนายแซคไม่มีปัญหากันมาก่อนนะคะ
ในแซคไปทวงเงินที่น้องชายอีกคนติดค้างเอาไว้ ในแซคอะชักปืนที่พกมายิงพี่ชายไปนัดหนึ่ง
แล้วพี่ชายก็ล้มลงคนร้ายก็วิ่งไปขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีค่ะ
เฟซภาพบอกว่าไอ้มึงตายแท้ มึงตายแท้ในเฟซอยู่ไหนเอามาดูดิโทรศัพท์อะเปิดให้ดูดิแล้วก็วิ่งมานี่เลยใช่ไหม แม่นครับ เพิ่นยิงกันไหนเพิ่นยิง
ผู้ก่อเหตุกับผู้ถูกยิงนี่เพิ่นรู้จักกันบ่ รู้จักกันครับ
แต่ว่าบ่ได้มีหยังกันครับผู้ถูกยิงบ่รู้เรื่องครับ
ไปอย่างคือว่าคือยิงกัน มีเรื่องกันมาก่อนไหม เคยเคยมีเรื่อง มีกับเอ๋น้องชายครับ แม่นครับ มีเรื่องกับน้องชายมาก่อน แล้วว่าจะมาจะมายิงก็มาเลย แม่นมันเขามาไอ้ทวงเงินครับ อ๋อมาทวงเงินไปนี่เท่าไหร่ ห้าหกร้อย ห้าหกร้อย
นี่นะคะไปทวงหนี้กับน้องชายอีกคนนึงไปทวงกับพี่ชายพี่ชายไม่ได้ให้เงินก็ยิงใส่เขา หลังก่อเหตุในแซกก็หลบหนีกลับไปที่บ้านค่ะมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกลาฝากดูแลพ่อแม่แล้วก็มีคลิปด้วยนะคะ
ผู้ก่อเหตุคือเหมือนน้ำตาไหลอะแล้วก็ผู้หญิงที่นั่งข้างเหมือนกับเป็นแม่ค่ะ ครับ
นี่นะคะ คลิปนี้ค่ะ ล่าสุดเนี่ยเช้าวันนี้ตำรวจสภ.ครับ นากุงก็ควบคุมตัวในแซกได้ค่ะ ในแซกคนนี้ที่ก่อเหตุนะคะ อืม
ชื่อจริงคือนายธีรพงศ์ภูพานาค่ะอายุ

สาม ปี ก่อเหตุยิงนายทศพลนะคะก็นำตัวมาสอบปากคำ
ของกลางก็คือปืนบีบีกันดัดแปลงนะคะคือไปจับได้หลังก่อเหตุสองชั่วโมงคือตำรวจก็ทำงานไว
แซ็กก็รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุยิงนายทศพลจริง
เนื่องจากว่ามีเรื่องที่ไม่สามารถพูดคุยทำความเข้าใจกันได้
อ้างแบบนี้ก็เลยโมโหปืนยิงใส่เลย
ตำรวจก็ต้องสอบปากคำอย่างละเอียดค่ะ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุมีอาการสลึมสลือ
แล้วก็นำตัวไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกาย
ปรากฏว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงค่ะ
คุณผู้ชมคะตัวแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะคุณแม่น้อยอะค่ะ
ก็บอกว่าผู้ก่อเหตุเคยมากินมาเล่นมานอนอยู่ที่บ้านบ่อย
แต่ระยะหลังเหมือนกับตัวผู้ก่อเหตุกับลูกชายแม่
มีปัญหากันเรื่องของยาบ้าเอายาบ้ามาขาย
เป็นหนี้กันห้าหกร้อยประมาณนี้นะคะ
ผู้ก่อเหตุมีเรื่องบาดหมางกับหลานชายด้วย
ก่อนหน้านี้ในแซคผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยถือมีดบุกไปที่บ้าน
ไล่ทำร้ายทวงหนี้ลูกชายหกร้อยมาแล้วรอบนึงอะค่ะ

สุดท้ายคือยิงลูกชายแม่จนเสียชีวิต
ตำรวจก็นำตัวในแซคไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ไปชี้จุดเกิดเหตุที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ

เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านมีเพื่อนของผู้เสียชีวิต

ก็กลัวว่าจะมีลักษณะของเหตุประชาธรรมเกิดขึ้นนะคะ
นำตัวไปชี้จุดที่ซ่อนอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุด้วยค่ะ

หลังจากนั้นก็นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักเพิ่ม
นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกาลสิน
ข้อหาค่ะที่ในแซ็กโดนแจ้งข้อหานะคะ

มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

แซ็กก็บอกว่าโอ้โหก็โกรธแค้นกับผู้เสียชีวิต

แล้วก็เหมือนกับชอบใส่ร้ายว่าตัวเองไปขโมยของบ้างแหละอะไรบ้างแหละ
โดยเฉพาะเวลาเมาเนี่ยอ้างแบบนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่านายทศพลติดหนี้หกร้อย
เคยทวงมาหลายรอบแต่บ่าย เบี่ยง มาตลอดค่ะแล้ว ผมก็ได้ครับแล้วเขา ผมเอาขึ้นยังผมก็ ก็ว่าได้นะครับ อยากขอโทษนะครับผิดแต่ก็คันผมไปเฮ็ดเขาเขาก็จะมีดฟันผมขึ้นผมก็เบิ่งส่งเรา ลุกขึ้นมาห้องเลยผมเลยไหมครับเราคือยังอย่าลงนี่ล่ะแกก็สิส่ง หิวเข่าวว่าซั่น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่มีคนที่เห็นเหตุการณ์นะฮะ

เป็นผู้เห็นเหตุการณ์เพียงคนเดียว
ไปฟังยายนะฮะ เห็นแต่เขาว่ามันกลับมาอยู่มันกลับมาขอโทษขอโทษขอโทษร้ายว่าสั้น มันจะว่า
มันบ่ได้เข้าในบ้านเขาว่ามันบ่ได้เข้าในบ้านมันยืนอยู่หน้าบ้าน
มันบ่ได้เจตนา มันว่ากันบ่ได้เจตนาเป็นหยังคือสิยิงจอขนคักเนี่ย
ก็ไม่น่าเชื่อนะฮะเงินหกร้อยอะ ใช่ค่ะแต่มันก็เป็นเรื่องของยาเสพติดด้วยเมากันด้วยอะไรด้วยนะคะ